บางคนบางครอบครัวก็มีลูกเด็กเล็กแดงเหมือนคุณแมททิวอย่างนี้
แต่อีกหนึ่งครอบครัวนี่ก็มีลูกเด็กอีกสองคนเหมือนกัน
สำหรับครอบครัวของคุณปีเตอร์คอฟเดเรนโด

เขาก็บอกว่ายอมรับว่าตอนนี้สถานการณ์มันไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่
แต่ก็สำหรับลูกชายทั้งสองคนเนี่ยมีคุณแม่เขาดูแลอย่างดีเลย
ส่วนใครที่กังวลนะคะคุณแม่เขาก็คือคุณพลอยพลอยพันธ์อดีตภรรยา
แล้วอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่สุ่มเสี่ยงจะมีโอกาสได้รับเชื้อง่าย อืม
หลายคนก็เลยแบบว่ามีการเหมือนตอนนั้นคุณพลอยเขาก็บอกว่า
มีคนไปพูดถึงแล้วก็เหมือนไปบูลลี่ถึงลูกเขา

อะไรอย่างนี้เพราะว่าพลอยบอกว่าอาชีพของเธอ
ถูกหลายคนบูลลี่เรื่องของไวรัสเยอะมาก
ก็เลยส่งผลกระทบไปถึงลูกที่โรงเรียนด้วยนะคะ
ซึ่งปีเตอร์ในฐานะคุณพ่อยืนยันเลยนะ
บอกว่าในครอบครัวดูแลเรื่องของความสะอาด

มันก็มีโอกาสเสี่ยงก็มันก็แน่นอนอยู่แล้ว

รวมถึงพนักงานที่ทำงานอยู่บนเครื่องเนี่ยครับ
ก็จะมีการเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษนะครับ

เขาจะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ

โดยที่ จะไม่ปล่อยให้ใครที่
ยิ่งที่ที่มีลูกแบบว่าเล็กอย่างนี้ครับ
เขาจะไม่ปล่อยให้เชื้อเข้าบ้านเด็ดขาด
อาจจะเป็นอะไรที่ ปลอดภัยกว่า

เพราะว่าเราจะไม่ระวังกันขนาดนั้น
เห็นไหมอย่างที่บอกไปว่าอาชีพแอร์ฮอสเตจ

เพราะว่าเขาดูแลเรื่องของความสะอาด